อดีตผู้บริหารระดับสูงของการบินไทยก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่ามีการรับสินบนหรือไม่รับสินบน
ในการจัดซื้อเครื่องยนต์เครื่องบินของบริษัทโรสรอย
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ
แต่ให้ข้อมูลว่าการจัดซื้อเครื่องยนต์ในลักษณะดังกล่าว
ก็จะต้องมีการจัดทำเป็นแผนผ่านมติของบอร์ด
แล้วก็เป็นนโยบายของทางฝ่ายการเมืองด้วยค่ะ
นายโยธินพมรมนตรีอดีตรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ฝ่ายคุณภาพและความปลอดภัยบริษัทการบินไทย

ออกมาระบุถึงการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานการบินไทย
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อย
เพื่อให้เป็นผู้ชนะในการเสนอขาย
ซึ่งยอมรับว่าไม่มีข้อมูลชัดเจน
ไม่มีในหน้าหรือตัวแทนในการติดต่อซื้อขายกับลูกค้า
ก็ใช้คนกลางในการติดต่อซื้อขายค่ะ

ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา

ผมก็มีสิทธิ์มีส่วนที่จะเห็นข้อมูลต่างๆนานามากขึ้น
ในสัญญาก็เขียนข้อเสนอก็เขียน

แต่ก็รับทราบอยู่ในฝ่ายบริหาร

นายโยธินยืนยันแบบนี้นะคะว่า
ในเชิงเทคนิคและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์

ถือว่ามีความเหมาะสมกับฝูงบินการบินไทยมากที่สุดค่ะ
ก็ศึกษามาแล้วโดยหลายๆอย่างทางเทคนิคนะฮะว่า
ปรากฏว่าราคายูโรซอยออกมาดีที่สุด
เครื่องยนต์ตัวนี้ตัวโรลส์รอยซ์รุ่นนี้ก็ใช้กับ

เป็นผู้ที่เริ่มสายการบินแรกที่แล้ว
ที่ใช้เครื่องยนต์แบบเดียวในเครื่องบินสามแบบ
ซึ่งนายโยธินย้ำนะคะว่าไม่ว่าฝ่ายบริหารเสนอไปยังไง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับ
คณะกรรมการบริษัทและรัฐบาลโดยผ่านการอนุมัติ

ฝ่ายช่างตอนนั้นผมก็เชื่อมั่นผู้อำนวยการฝ่ายช่าง
เป็นคนที่บริสุทธิ์ที่สุดนะก็เสร็จแล้ว
ฝ่ายบริหารก็หน้าที่ก็คือเห็นดีแล้วก็ต้องส่งไปให้ให้ให้บอร์ด
ก็ส่งไปที่กระทรวง กระทรวงก็ส่งไปสภาพัฒน์สภาพัฒน์ก็ส่งเข้าครมก็เนี่ยช่วงนั้นแหละครับ
มันก็เป็นช่วงที่ นายหน้าก็จะวิ่งอยู่แถวนั้นวิ่งอยู่แถว หน่วยราชการเนี่ยนะครับ
และเครื่องยนต์เป็นอะไหล่สำรองอีกเจ็ดเครื่องในปี สองพัน
เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่นายโยธินบอกว่า
ระดับปฏิบัติการทั้งฝ่ายช่างและฝ่ายบินได้ทักท้วงถึงความไม่เหมาะสม
ล่าสุดฝูงบินดังกล่าวนี้นะคะถูกจอดทิ้งไว้ไม่มีการใช้งาน
ขายได้เพียงหนึ่งลำโดยกองทัพอากาศเป็นผู้ซื้อไป
อดีตผู้บริหารการบินไทยก็เรียกร้องค่ะ
ให้รัฐบาลแต่งตั้งคณะกรรมการแห่งชาติเข้ามาตรวจสอบการบินไทย
ถึงการบริหารจัดการเพราะว่ากรณีสินบนโรสรอยซ์ถือว่าเป็นส่วนน้อยเท่านั้น
เมื่อเทียบกับปัญหาที่มีอยู่ทั้งหมดจนทำให้บริษัทนี้ต้องขาดทุนนะคะ